คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับจอแจ้ริมจอทำไมมองอะไร

จอแจ๊ริมจอวันนี้นะคะจะพาไปดูลีลาการกล่อมลูกของคุณอ้วนรังสิต
บอกเลยนะคะงานนี้สู้ชีวิตนะคะทั้งคนร้องและคนฟัง
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ ไปไหม เจาะแจ๊ริมจอ คุณขาเพลงฮอตเพลงฮิต สองพันยี่สิบสาม ไม่ต้องถามให้เมื่อยปากเคาะประตูบ้านไหนใครก็ร้องได้วัยรุ่น
ใจจนกดไลค์ฟาดร้อยล้านวิว เอ้าวะพ่ออ้วนรังสิตก็เลยขอลองเป็นคุณพ่อทรงอย่างแบดโชว์
ขอเอาใจน้องโรหะลูกชายสุดหล่อแซ่บกันหน่อย
งานนี้บอกเลยขอม้วนเดียวจบแล้วไม่ต้องพบกันอีกนะพ่อ
ทรงยังแบด หนีนอน
ร้องเพลงไม่ได้เลย หนีนอนเลย โอเค โอเค

โถรอหาลูกดูทรงแล้วไม่จอยแบบสุด
วากแบบไม่ไว้หน้าคุณพ่อล่ะสงสัยงานนี้
พ่ออ้วนคงต้องกลับไปแนวโอปป้าเกาหลี คงจะดีกว่าละมั้งค่ะคุณ